ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับจำได้ไหมลุงหมายอ่า
ยังยังจำไม่ได้ลุงหมายนะฮะที่ คือไปทวงเจ้ามือหวยอะ
เจ้ามือหวยที่เขาเป็นตำรวจอยู่ที่บุรีรำ เป็นภรรยาตำรวจใช่ไหมคะ
แหละไม่จบครับแล้วท่านก็ไม่หยุด
วันนี้ไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยไปร้องเรียนกับผบตรบอกว่ายังไงรู้ไหม
ทำไมไม่เอาผิด รองผู้กำกับกับลูกชาย
สองคนนี้เป็นตำรวจใช่ไหมทำไมไม่จับเมียล่ะ
ผัวไม่จับเมียอะไรที่เป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน ลุงหมายไปสุดจริงๆ
ไปสุด จริงๆนะ ฮะนี่เล่นหนึ่งห้าเจ็ดเลยนะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เลยนะไปถึงวัด ค่ะอ่า
นี่คือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับนายสมหมายพักดี
ท่านไปยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อขอความเป็นธรรมให้ดำเนินการทางวินัยกับรอง
ผู้กำกับสพบ้านใหม่ชัยพฤษกับลูกชาย
กรณีที่ภรรยาของนายตำรวจขายหวยใต้ดิน
ที่เขาเนี่ยซื้อแล้วถูกไปเงิน หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
แล้วไม่ยอมจ่ายอ้างว่าเจ้ามือไม่จ่ายนะครับ
ถ้าอยากได้ให้ไปฟ้องร้องเอา
คือลุงสมหมายเชื่อว่ารองภูมิกับกับลูกชาย
มีส่วนรู้เห็นเรื่องนี้เพราะภรรยาเนี่ยขายหวยมาหลายปีแล้ว
เขาก็ซื้อมาหลายงวดแล้วที่ผ่านมาเคยซื้อถูกได้เงินด้วย
เจ็ดหมื่นบ้างแสนนึงบ้าง รองผู้กำกับคนนี้ท่านเนี้ย
ขับรถพาภรรยามาจ่ายเงินให้เขาด้วยซ้ำไป
งวดก่อนหน้านู้น อ่างวดไหนที่ซื้อไม่ถูกเขาก็จะ
ลูกชายของรองภูมิกับนะฮะโอนไปให้แทนประกอบกับบ้านเนี่ยอยู่ใกล้กันก็เห็นหมดแหละว่าทำหวยจริงๆอะลุงสมหมายยังบอกอีกนะครับ
ว่าจะเดินหน้าเรียกร้องต่อไปไม่ถอย
ถ้าผิดก็ยอมถูกดำเนินคดีซึ่งความผิดผิดของเขา
เป็นความผิดเรื่องการพนันนะครับไปเสียค่าปรับมาแล้วด้วย
หากนะฮะไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาจะเดินหน้าต่อไปไม่หยุด
เขาบอกครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญนะครับที่จะซื้อหวยใต้ดินเนี่ย
เป็นครั้งสุดท้ายแล้วคือท่านประกาศก่อนหน้านี้แล้ว
ไม่ซื้ออีกแล้วหวยใต้ดินแล้วครั้งนี้ว่ายังไงล่ะลุงหมายลุงหมายว่าไง
ผมอยากให้ผมไปฟ้องเอาผมก็มาฟ้องตาม ที่คุณนายบอกผมแล้วนะครับ ผมไม่ไปฟ้องที่ศาลนะครับผมมาฟ้องที่หยุดใหญ่เลยครับ หยุดใหญ่เลย ผมไม่ถอยครับผมไม่ถอยผมไม่มีถอยเลยครับแต่ว่าผมถอยผมไม่ถอยครับ
ผิดผมก็ยอมติดคุกก็ให้ผมจะติดประหารผมให้ประหารครับ
แต่ว่าผมว่าผมไม่ผิดผมผิดแต่การพนันเฉย
ผมไปปรับเสียค่าปรับมาแล้วบทเรียนบทเรียนครั้งสุดท้ายเลย
แล้วก็ผมก็อยากฝากไปถึงคุณนายกับ รองผู้กำกับว่า
ที่ไปโกงคนโกงโกงให้โกงของผมเป็นคนสุดท้ายอย่าไปโกงคนอื่นนี้ เขาจะเสียความรู้สึก นี่แหละ ผมเคยตั้งข้อสังเกตไปแล้วนี่ผมไม่ได้อยู่ข้างลุงหมายอะไรนะว่าท้องที่พื้นที่จังหวัดน่ะปล่อยให้มีหวยใต้ดินได้ยังไงมันต้องดูที่ต้น
ทางเลย อาจจะไม่จบแค่นี้ก็ได้นะคะสำหรับคดีนี้นะคะ